พาคุณผู้ชมไปดูดราม่าที่เขากำลังกระหน่ำคอมเมนต์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
ที่มีรถคันหนึ่งเนี่ยขับขับไปปุ๊บก็จอด อืม
ก็ทิ้งกันชิวเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณทางหลวงหมายเลข๑๑
ใกล้เขาพลึงจังหวัดแพร่และอุตรดิษฐ์ค่ะ

ดูความมักง่ายของคนนะครับ ทิ้งถังขยะ

อันนี้ไม่รู้ขนขยะมาจากไหนเต็มพื้นที่ขนาดนี้

อันนี้คือเก็บมาจากทั้งบ้านหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ขนของมาด้วยรถกระบะแล้วก็ทิ้งขยะลงไหลทางอย่างที่บอกไปนะคะ
ก็เป็นที่วิภาควิจารณ์กันเยอะทีเดียว
ล่าสุดตำรวจสพเมืองอุตรดิษฐ์ก็ติดตามตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถ

ทราบชื่อเจ้าของรถก็คือนายพรทิพย์คุณรัฐ
วัยห้าสิบปีเป็นชาวอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
ก็ติดต่อไปให้เข้ามาชี้แจงหน่อยว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
ต่อมานายพรทิพย์ทราบข่าวค่ะก็รีบเดินทางข้ามจังหวัด
มายังสพเมืองอุตรดิษฐ์เลยนะมาชี้แจงให้เหตุผลบอกว่า
ที่นำขยะไปทิ้งไหลทางเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้
ทำความสะอาดบ้านที่บ้านญาติค่ะก็เลยนำขยะที่เก็บกวาด
มาใส่ท้ายรถกระบะทีนี้จังหวะขับรถกลับ
บ้านที่จังหวัดแพร่กลัว
กลัวว่าเศษขยะที่อยู่ท้ายรถเนี่ย
มันจะไปปลิวตกใส่บนถนนเดี๋ยวเป็นอันตรายเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยจอดชิดไหลทาง
แล้วก็เอาขยะที่กลัวจะปิวลงถนนเนี่ย

ก็คือทิ้งเลยละกันจะได้ไม่ต้องปลิวลงตกลงบนถนน
คือมันเป็นป่ามันเป็นธรรมชาติข้างเนี่ยต้นมงต้นไม้เนี่ย
แต่เขาบอกว่าเขาก็รับสารภาพทุกอย่างนะ
ก็นี่เป็นเหตุผลที่เขาคิดว่าเออมันน่าจะปลอดภัยกว่า
เขาก็ขอโทษประชาชนออกมาด้วยแล้วก็บอกด้วยว่า
จะลงไปเก็บขยะที่ทิ้งลงไปกลับคืนมาให้เรียบร้อย

ส่วนการดำเนินคดีเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอก
ดิษยเดชพัชรภูวดลผู้กำกับการสพเมืองอุตรดิตถ์บอกว่า
ตำรวจไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดเพราะว่าไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบ
แต่ว่าการกระทำนี้มันเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติทางหลวงมาตรา สี่สิบห้า
ซึ่งบอกเอาไว้ว่าห้ามมีให้ผู้ใดทิ้งขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลน้ำเสียน้ำโสโครก
เศษหินดินทรายหรือสิ่งอื่นใดในเขตทางหลวงหรือกระทำด้วยประการใด
เป็นเหตุให้ขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูล เศษหินดินทราย ตกหล่นบนทางจราจรหรือว่าไหลทาง
ซึ่งกรมทางหลวงก็กำลังจะแจ้งข้อหากับนายพรทิพย์ต่อไปนะคะ
ระวังกันด้วยใครทำแบบนี้มีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ